พาคุณผู้ชมไปดูที่งานศพที่หนึ่งค่ะที่จังหวัดอ่างทอง
คือเจ้าภาพเขาก็มีการจัดงานศพแล้วเขาก็ได้รับซองที่จะช่วยทำบุญนั่นแหละ
คือได้มาสามซองสีฟ้า แต่พอแกะดูเนี่ยมันมีข้างในอยู่ สองพันห้าร้อย ครับ
แต่ สองพันห้าร้อย เป็นยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะผู้หญิงคนนี้เลยคือนางละอองยิ้มเนียนอายุ หกสิบเอ็ด ปี
เป็นชาวบ้านในอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองค่ะ
ก็เล่าให้ฟังนะว่าแม่เสียชีวิตด้วยโรคชราแล้วก็มีการจัดงานศพ
เพิ่งทำพิธีชาปนกิจเนี่ยที่วัดสี่ร้อยเสร็จไปเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม
แล้วชาวบ้านก็เอาเงินใส่ซองซองเจ้าปัญหาสามซองสีฟ้านี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมเจ้าภาพเขาก็แกะซองปรากฏว่าพอแกะแล้ว
เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหม มันเป็นแบงค์กาโม มันเป็นยังไงฮะ
แบงค์ปลอม แบงค์ของเล่นไม่ใช่แบงค์ปลอม แบงค์แบบแบงค์ของเล่น
แบงค์ของเล่นเลยล่ะ เออหนึ่งพันบาทสองใบแล้วก็มีแบงค์ห้าร้อยอีกหนึ่งใบ
รวมแล้วเป็น สองพันห้าร้อย บาทแต่มันเอาไปใช้ไม่ได้เพราะว่ามันคือแบงค์ของเล่น
เจ้าภาพงงเลยนะฮะจะมาร่วมงานศพซะหน่อย
จะมาร่วมงานที่ต้องทำบุญเนี่ยแต่ปรากฏว่าใส่ซองเป็นแบงค์ของเล่นแบบนี้
งงทั้งอึ้งคุณไม่คิดไงว่าจะมีใครกล้าทำแบบนี้
ภาพถามแบบนี้ก็ได้เหรอ เออคือเขาก็ไม่รู้ด้วยนะว่าเจตนาของคนให้เนี่ย
เจตนายังไงสังเกตเห็นว่าหน้าซองสีฟ้าทั้งสามซองเนี่ย
ด้วยลายมือคล้ายกันเลยส่วนไอ้ชื่อที่อยู่บนซองนั้นน่ะ
เจ้าภาพบอกว่าไม่เห็นรู้จักเลยว่าคือใคร
ก็เลยไม่รู้ว่าใช่คนที่เป็นชื่ออยู่หน้าซองจริงหรือเปล่า
แกล้งเขียนเพื่อทำให้คนที่มีชื่อหน้าซองเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงด้วย
คือเขาบอกมีซองหนึ่งนะเป็นแบงค์กาโม่ฉบับละหนึ่งพันใช่ไหม
เขียนชื่อและสถานที่วัดแห่งหนึ่งไว้จำนวนสองซองมีสองซองที่เขียนไว้
ส่วนอีกหนึ่งซองไม่ได้เขียนชื่อด้านในบรรจุแบงค์กาโม่ห้าร้อยบาท
รวม สาม ซองนี้ก็มี สองพันห้าร้อยบาท ครับสองพันห้าร้อย บาท อะเดี๋ยวฟังเสียงเจ้าภาพหน่อย นะคะ แต่ซองเหมือนกันหมดเลยสีฟ้าเหมือนกันหมดเลยจ้ะไม่ใช่มันจะคงเป็นว่าไม่ไม่ใช่คนไม่เต็มคนหรือ
หรือบางที ไม่ใช่นี่นี่ต้องเต็มต้องเต็ม
อาจจะว่าพ่อแม่ให้ซองมาหรือว่าลูกจะเอาสตังค์ออกไป แล้วก็ แบงค์ปลอมใส่มา ใจคิดว่าแบบนั้น ไม่น่าจะล้อเล่นนะ
น่าจะล้อเล่นนะแบบเนี้ย มันล้อเล่นความ จงใจมากกว่านะ
มันไม่ได้หรอกครับ มันรุนแรงนะแบบนี้
มาทำแบบนี้เลย มาตัวเปล่าก็ได้ ตัวเปล่าก็ได้
แบงค์มาอย่างนี้ไม่ต้องเอาแบงค์กับโม่มาหรอก
ญาติผู้เสียชีวิตบอกแบบนี้หากจะมาร่วมงานแล้วไม่มีเงิน
ก็มาด้วยหัวใจจะดีกว่าอย่าไปทำกับงานของคนอื่นอีกเลย
แล้วก็ที่ผ่านมาชาวบ้านเขาบอกว่าเคยแล้วนะมีคนเอาแบงค์กาโม่ใส่ซองมาช่วยงานศพแบบนี้แล้วด้วย